เรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งอลเวงกันต่อ
ถูกด้วยนะ เจ้าของอยู่ไหนเนี่ย เออแล้ว มันถูกรางวัลที่หนึ่ง
ทีนี้ปรากฏว่าคนที่มาแสดงตัวเป็นเจ้าของไม่ได้มีแค่คนเดียวใช่ไหม

ซึ่งตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของตัวจริง
ใครที่เป็นคนทำสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งตกไว้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
สาขาตลาดแม่ยุพินอุดรธานี
และยังเตือนด้วยนะใครเป็นบุคคลมาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของเนี่ย
จะโดนข้อหาแจ้งความเท็จนะคะ
จากกรณีที่มีสองแม่ลูกเก็บลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้า
หมายเลขก็คือ ห้าศูนย์สามสี่สี่หก หนึ่ง ใบได้
ตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
ทีนี้เขาก็เป็นพลเมืองดีเก็บแล้วก็เอาไปให้ผู้จัดการร้านสะดวกซื้อ
ที่สาขาตลาดแม่ยุพินอำเภอเมืองอุดรธานีเนี่ย

โดยบอกว่าให้เก็บไว้ให้หน่อยเผื่อเจ้าของมาตามหา
จนต่อมาสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลประกาศรางวัล
แล้วเจ้าลอตเตอรี่ใบนี้เนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง

ผู้จัดการร้านสะดวกซื้อก็เลยนำลอตเตอรี่ไปที่สพนาขา
แจ้งลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
รวมทั้งตัวสองแม่ลูกที่เป็นคนเก็บได้เนี่ย
ก็มาแสดงตัวตนและให้ปากคำต่อตำรวจด้วยค่ะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
ก็ร่วมสอบปากคำพลเมืองที่เก็บลอตเตอรี่

ก็คือนายเจนลพันธ์เวชกามา

ที่ไม่คิดเอาของคนอื่นมาเป็นเจ้าของ
แล้วก็เตรียมเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
ให้ทั้งสามคนนี้คือยกให้เป็นคนดีศรีอุดรเลย
หลังจาก หลังจากสิ้นสุดคดีแล้วเนี่ยนะคะ
ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบอก
ว่าหลังจากมีการแจ้งว่าเก็บ สลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งได้เนี่ย
ตอนนี้ตำรวจเลยออกสืบสวนหาข่าว แล้วก็พอจะทราบตัวตนเจ้าของที่แท้จริงแล้วก็คือ
นางสาวสาธิธรแพทจันทราอายุ สี่สิบเอ็ด ปีชาวอุดรธานี นะคะ คนนี้
ตอนนี้ตำรวจกำลังติดต่อให้เข้าพบเจ้าหน้าที่ ถ้าหากรวบรวมพยานหลักฐานแล้วเสร็จ
ก็จะแถลงปิดคดีนี้ทันที แต่ทีนี้ก็มีการแจ้งเตือนล่วงหน้ามาด้วยว่า ครับ
ใครที่แฝงตัวว่าทำสลากนี้หาย อาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะ
คือถ้าไม่ใช่ตัวจริงอะ
จะได้ข้อหาแจ้งความเท็จไปแทนนะคะเพราะว่ามีบุคคลมาแสดงตัวหลายคนเลยค่ะ
แต่ตำรวจเขาชี้แจงตามขั้นตอนของกฎหมายพยานหลักฐานให้รับทราบแล้ว
หลายคนก็เปลี่ยนใจแล้วก็เดินทางกลับคือตอนแรกยืนยันว่าตัวเองเป็นเจ้าของ
พอตำรวจอธิบายอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอาละค่ะ ไม่ใช่ของเราอย่าเพิ่งเอามา